ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้มาตามความคืบหน้าเรื่องปัญหาของความรักกันหน่อยกันแล้วกัน
เรื่องรักใคร่นำมาสู่ปัญหากันเนี่ยทั้งเรื่องของสาวธอมหรือว่าคู่บ่าวสาวด้วยนะครับ
ดูเรื่องของคู่บ่าวสาวกันก่อนนะครับคู่บ่าวสาวที่ราชบุรีตกลงแล้วที่เจ้าบ่าวไม่มา
เจ้าสาวต้องขึ้นไปประกาศบนเวทีขอโทษแขกเรือท่านตามกันมาเยอะแล้วจนรู้สตอรี่หมดแล้ว

วันนี้ตำรวจนัดสองฝ่ายให้มาเจอกันตำรวจสพเมืองราชบุรีบอกจะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้

เพราะว่าฝ่ายเจ้าสาวเขาก็ยืนยันว่าต้องจ่ายค่าเสียหายให้เขาที่เขาเตรียมจัดงานทั้งหมดก็หลายแสน

ฝ่ายเจ้าเบ่าก็บอกว่าลูกชายเขาก็อายุแค่สิบแปดนะ ถ้าคุณเรียกค่าเสียหายฟ้องกันแบบนี้เดี๋ยวทางฝั่งเขาก็ฟ้องมั่ง

แต่ก็ไม่ผู้เยาว์แล้วนะคะถ้าเกิดเป็นคดีพรากผู้เยาว์เนี่ย

อาจารย์บอกว่าคือกรณีแบบนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่ามีการเหมือนกับมาเจอกัน
แล้วมาคุยกันแล้วว่าจะมีงานแต่งถ่ายรูปพรีเวดดิ้งแล้วด้วย

ก็นั่นหมายความว่าผู้ปกครองของผู้ชายอายุสิบแปดก็คือก็ยอมให้ลูกชายแต่งงาน

แล้วเหมือนกับว่าเป็นการตกลงยินยอมที่จะแต่งงานกัน
แล้วก็เปรียบเสมือนว่าสัญญาแล้วว่าจะแต่งงานด้วย
ซึ่งก็จะส่งผลว่าฟ้องแพ่งได้นะ

เป็นคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายได้นะตัวผู้หญิงฟ้องได้
อาจารย์บอกรูปถ่ายพรีเวดดิ้งนี่แหละ

ส่วนหนึ่งของการแบบเออฉันพร้อมจะแต่งงานกับเธออะไรแบบนี้
นะครับวันนี้นะครับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าตำรวจสพเมืองรัชบุรีได้นัดฝ่ายเจ้าสาวคือนางสาวมะนาว
วัยยี่สิบหกปีกับฝ่ายเจ้าบ่าวคือนายพาคินวัยสิบแปดปีมาเจรจากลายเกลี่ย
เรื่องค่าเสียหายในการจัดงานแต่งงานที่เจ้าบ่าวเบี้ยวไม่มา
สพมราชบุรีบอกว่าจะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยให้นะครับ
ก็ให้มาเจอกันทั้งสองฝ่ายนะครับก็จะต้องมาดูว่าเออมีหลักฐานอะไรยังไงกันบ้าง
ทำสัญญาแต่งงานเป็นลายลักษณอักษรไหมหรือว่าตกลงกันทางวาจาสัญญาใจอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ฝ่ายเจ้าสาว ตำรวจบอกว่าก็สามารถฟ้องแพ่งได้ในการเรียกค่าเสียหายค่าจัดงานจากฝ่ายเจ้าเบ่า
ส่วนที่ฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่า เขาป้องกันแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นลูกของเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กัน
ถ้าจะตรวจดีเอนเอก็ต้องให้ฝ่ายของเจ้าสาวที่เขาตั้งท้องสองเดือนยินยอมด้วย
ของนายพาคินนะครับยอมรับว่าหลานชายทำผิด พร้อมจะเจรจากลายเกลี่ยกับครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาวทั้งเรื่องค่าสินสอดค่าเสียหายต่างๆที่เกิดจากการจัดงานแต่งงาน ส่วน
มันก็ยินดีที่จะให้ทั้งหมดอะเพราะว่าฝ่ายของเจ้าบ่าวเขาบอกว่าเขาตกลงกันไว้ว่าจะให้ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยหกหมื่น ค่ะ
แต่ค่าเสียหายงานแต่งงานที่จัดไปจะเรียกค่าเสียหายหกแสนบาทเนี่ยทางฝ่ายเจ้าบ่าวบอก
อันนี้คงต้องเจรจากันก่อนเพราะว่ามันเยอะมันไม่ไหว
อย่างไรก็ตามครับภูมิกับการสพเมืองรัชบุรีบอกว่าที่สุดแล้ววันนี้ที่นัดเจรจากันนะครับ
ทางฝ่ายของน้องมะนาวฝ่ายเจ้าสาวได้แจ้งมายังตำรวจว่าขอเลื่อนการนัดไกล่เกลี่ยไปก่อน
เพราะได้ปรึกษากับทนายความแล้วเห็นว่าควรจะรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมาพบเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งซึ่งยังไม่ได้แจ้งกำหนดเวลาเอาไว้

ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของคุณมะนาวนะคะ ที่จังหวัดราชบุรีก็ไปอีกรอบหนึ่ง
ก็ยังเห็นเข้าของเครื่องใช้สำหรับงานแต่งงานยังอยู่ในบ้านอยู่เลยอะค่ะ
คุณพ่อของมะนาวคุณพ่อภัยทูลนิ่มนวลก็บอกว่าวันนี้มะนาวไม่อยู่บ้าน
ไม่รู้ว่าไปไหนสภาพจิตใจก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ
ยังรับไม่ได้กับการกระทำของนายพาคินและครอบครัวของนายพาคิน
ก็เห็นรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะอย่างดีคุยกันเรื่องสินสอดคุยกันอย่างดี
พอถึงวันแต่งงานจริงกลับไม่มาลูกสาวกับครอบครัวก็เสียหาย
จนเขาก็เปลี่ยนจากการจัดงานแต่งงานเป็นการจัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่แทนอะ
เงินที่นำมาจัดงานแต่งงานครอบครัวของมะนาวก็เป็นฝ่ายออกเอง
หลายแสนบาทนะคะแล้วก็ไปกู้มาด้วยค่ะ
เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้ฐานะดีอะไร
คุณพ่อของมะนาวบอกว่าก็เคยเจอกับนายพาคินครั้งแรก
ก็ตอนพูดคุยสู่ขอลูกสาวนั่นแหละไม่รู้ว่าคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ตัวลูกสาวไม่ได้เล่าให้ฟังด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าปกติไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวอยู่แล้ว
ถือว่าโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างให้ทนายความดำเนินการเรื่องของค่าเสียหายนะคะ
แต่คุณพ่อไม่บอกรายละเอียดอะไรก็บอกว่าเรื่องของการที่จะถูกอีกฝ่ายฟ้องกลับเรื่องพรากผู้เยาว์เนี่ย
พ่อว่าก็ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายก็แล้วกันก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราเล่าไป
อาจารย์ปรเมฆก็บอกว่าเรื่องของพรากผู้เยาว์ไม่น่าจะเข้าข่ายนะ
เพราะว่าทางครอบครัวทั้งสองฝ่ายรู้เห็นเรื่องของการแต่งงานคือตกลงให้แต่งงานกันซะด้วยซ้ำนะคะ ฝั่งภาคินเนี่ยก็ยังเป็นเยาวชนอยู่เงี้ย ตรงเนี้ยเรากลัวไหมในเรื่องข้อหาพรากผู้เยาว์อะไรแบบนี้ครับผม อันนี้ก็ว่าไปตามกฎหมายครับ
ไม่รู้เรื่องนี้ก็ไม่น่าวิตกทำกันขนาดนี้มันจะพักอะไร พักที่ไหนมะนาวอยู่คนเดียว เห็นครั้งแรกก็วันที่เขามากับพ่อเขาปู่เขามาสู่ขอนะครับ
คือว่าท้องก็เราก็เลี้ยงดูของเราได้
เพราะลูกของมะนาวก็คือหลานผม ผมรับได้ผมก็เลี้ยงได้
มันไม่มีการคืนดีหรอกทำกันขนาดนี้
สัญญาการแต่งงานเนี่ยเราได้มีการแบบว่าเซ็นกันไว้ไหมครับ

ไม่ได้เซ็นก็คือว่ามาสู่ขอกัน
แบบคนยายพูดกันรู้เรื่องใช้ใช้คำพูดเนี่ย
จะต้องมาเซ็นมันไม่ใช่ซื้อขายอะไรอย่างนี้
คนใหญ่มาอย่างปู่เขาอย่างนี้เป็นคนใหญ่มาพูดกันอย่างนี้
ตกลงก็ เออตกลงด้วยวาจา
ก็การสู่ขอก็ไม่มีการเซ็นสัญญาที่ไหนเขาก็ไม่เซ็นกันหรอกครับ
คนใหญ่คุยกันเนี่ยพูดกันมันก็ต้องรักษาคำพูด
ตอนนี้ต้องคุยกับทนายน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่ก็ไม่แน่ใจนะต้องให้ทนายแนะนำอีกที
ก็เกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องที่ทำขึ้นมาจัดขึ้นมาอย่างเงี้ย
รวมแล้วทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
ไม่แน่ใจราคาต้องต้องดูที่ว่า บินที่แต่ละเจ้ามาเก็บเก็บเนี่ย
มันรวบรวมแล้วได้เท่าไหร่เขาปรึกษาทนายกันอยู่
คือว่า เก็บหลักฐานยังไม่ไม่ครบที่จะต้องเอาไปให้ทางตำรวจ
ทีมข่าวของเรานอกจากจะไปบ้านของน้องมะนาวแล้วนะคะ
ก็ไปบ้านของนายพาคินด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
ก็ไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าเจ้าตัวไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไร
ก็เลยไปถามกับคุณพ่อของนายพาคินคุณพ่ออเนกจุนเจิมนะคะ
พ่อก็บอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยก็พร้อมรับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะว่าผู้หญิงก็เสียหายแต่พอเจอแล้วได้ขอโทษแล้ว
แต่มะนาวกลับไม่รับคำขอโทษพ่อบอกว่าความรู้สึกของพ่อก็เปลี่ยนไป
ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างให้ทนายความดำเนินการเตรียมฟ้องร้อง
เกี่ยวกับการพรากผู้เยาว์นะคะ คุณพ่อของนายพาคินบอกว่า
ถ้านายพาคินถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเนี่ยนะเดี๋ยวจะฟ้องกลับว่ามะนาวเนี่ยพรากผู้เยาว์
เพราะพาคินอายุแค่สิบแปดเนี่ย แต่นักกฎหมายบอกคงไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ อืมทีนี้ก็การนัดเจรจากันก็ไปนะคะแต่ว่าทางมะนาวเลื่อนนัดยังไม่มีกำหนด ครับ
พ่อก็เลยบอกว่าก็อยากจะเจรจาเหมือนกันอยากจะให้เรื่องราวจบลงให้เร็วที่สุดนะคะ
คือเขาบอกว่าเขาก็รับไม่ได้ที่ไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งไง
แล้วเขาก็ถูกถามว่าเออเนี่ยทางฝั่งของพ่อของพาคินเขาขอโทษแล้วเนี่ย
แต่มะนาวบอกไม่รับคำขอโทษ พ่อของพาคินก็เลยบอกว่างั้นก็รับไม่ได้เหมือนกัน

ก็เดี๋ยวรอดูว่าการเจรจากลายเกลี่ยจะออกมายังไงนะคะ